ดูปฏิบัติการไปพยายามเกลี้ยกล่อมเสียไร่อ้อยคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
คลั่งขึ้นมาแล้วบุกบ้านนายกเทศมนตรีอะ อืม
เข้าไปนี่จะไปตามหาอดีตเมีย โอ้โห
ดันไปอยู่ในรถเสพยาสบายใจเฉิบเลย
เดี๋ยวมาดูกันนะแต่ว่าเนี่ยที่ระนองคุณผู้ชมฮะ
ทหารกองกำลังเทพสตรีเนี่ยไปบุกทลายขบวนการขนยาง
พาราหนีภาษีมาจากเมียนมาจะเข้าไทยนะค่ะ
ปรากฏว่าคนร้ายเห็นเจ้าหน้าที่ทำยังไงกระโดดน้ำ

พม่ากำลังหลบหนีครับ ครับมีผู้ชายประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับเก้านายครับ นั่นนับได้เก้านายครับ

เหตุเกิดในพื้นที่บ้านทัพจากหมู่สี่ตำบลบางใหญ่คุณผู้ชม
ที่อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองเมื่อวานนี้เอง

เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สองกองกำลังเทพสตรีเนี่ย
เขารับรายงานมาว่ามีการลักลอบนำเข้ายางพาราหนีภาษีจากเมียนมาครับ
ข้ามชายแดนแม่น้ำกระบุรีเข้ามายังฝั่งไทย
ทหารเขาก็เลยนำกำลังนี่ไปซุ่มเลยซุ่มในป่ารอตรวจดู
เจ้าหน้าที่ต้องปลอมตัวนะปลอมเป็นใครล่ะ
ปลอมเป็นชาวประมงพื้นบ้านออกหาปลาครับ
จากนั้นก็แอบเดินเท้าเปล่าย่ำดินโครนตามแนวป่าชายเลนแบบนี้
เข้าไปจะให้ถึงจุดท่าเรือที่กำลังมีการใช้เรือหางยาว
ขนยางพาราแผ่นดิบขึ้นกระบะกันอยู่เลยนี่จังหวะตอนเจอละ
บุกเข้าไปแล้วครับทันทีที่แก๊งขนยางพารา

กลุ่มชายชะกันทั้งหมดครับพากันกระโดดว่ายน้ำหลบหนี
ข้ามไปอีกฝั่งทันทีนี่ตอนนี้บุกเข้าไปแล้ว
ฝั่งที่ไปขนยางพาราเขาไม่ยอมให้จับกลุ่มตัวง่ายครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องยืนนับจำนวนแก๊งยางพราน
แล้วก็นำมาซึ่งภาพนี้ฮะนับได้เก้าคน
ต่อมาเจ้าหน้าที่คุมตัวผู้ต้องหาได้หนึ่งคน
เป็นชายอายุห้าสิบหกปีแสดงตัวเป็นคนขับรถ
แล้วก็เจ้าของยางพาราแผ่นดิบหนีภาษีด้วย
เจ้าหน้าที่เลยแจ้งข้อหาลักลอบนำสินค้าทางการเกษตรเข้ามาในประเทศไทย
โดยไม่ผ่านกระบวนการทางศุลกากร
แล้วก็ตรวจยึดเรือหางยาวและรถกระบะ
รวมไปถึงยางพาราแผ่นดิบเนี่ยยึดมาได้ สองพันห้าร้อย กิโลกรัมเลยครับ